มาดูเรื่องของความเชื่อกันหน่อยนะคะอีกไม่กี่วันก็จะถึงแล้วนะ
วันแห่งความหวังค่ะครับพาไปดูงูเหลือมค่ะ
มันบังอาจมากไปบุกเล้าไก่ของหัวหน้าพยาบาลสาวที่จังหวัดตรังนะคะ
บุกเล้าไก่ไม่พอพอเจ้าตัวเนี่ยมาเห็นปุ๊บ
มันเลื้อยหนีขึ้นไปบนต้นมะพร้าวคราวนี้ใครเดือดร้อนอะ
จากพยาบาลเจ้าของบ้านเดือดร้อนแล้วกู้ภัยก็เดือดร้อนด้วย
ต้องปีนขึ้นไปนู่นนะคะบนยอดมะพร้าวพยายามไปหามันนะ
ปกติที่ตรงนั้นใครควรอยู่ตัวไหนควรอยู่ลิงใช่ไหม
ลิงสิเออแต่เหลือมมันไปบนนั้นนะคะ
คุณผู้ชมกู้ภัยต้องปีนขึ้นไปแบบนี้นะคะ
แล้วจะบอกว่าอุ้ยเอาลงมาแล้วนี่ไง
ความสูงของต้นมะพร้าวเนี่ยสักประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตรค่ะ
งูเหลือมมันไม่ยอมให้จับง่ายนะมันไต่ขึ้นไป
อยู่ปลายสุดของยอดมะพร้าวอะค่ะ
กู้ภัยก็พยายามทุกวิถีทางใช้ใช้ไม้เนี่ย
คล้องคองูเพื่อให้เอามันลงมาให้ได้
แต่ในท้ายที่สุดแล้วงูเหลือมค่ะแพ้ภัยตัวเอง
ร่วงลงมาจากต้นมะพร้าวเองนะคะแล้วก็ไม่หมดฤทธิ์ค่ะ
ยังสู้ต่อนี่ชูคอแบบนี้นะคะ
กลุ่มจิตอาสาพี่กู้ภัยก็ต้องใช้เวลากว่าสองชั่วโมง
ท้ายที่สุดแล้วสามารถสยบฤทธเดชของเจ้างูเหลือมตัวนี้ได้นะคะ
คราวนี้ถึงขั้นตอนของการนี่นี่เห็นไหมจังหวะที่มันสู้เนี่ยอ่า
ไปก่อนสุดท้ายแล้วก็ต้องยอมนะคะจับได้ค่ะ
วัดขนาดรูปภัณฑ์สันธารของงูเหลือมนะคะ
ความยาวประมาณสองเมตรครึ่งน้ำหนักห้ากิโลกรัมค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในบ้านของคุณเบนเจวัน
เป็นหัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลย่านตาขาวนะคะ
เอาบ้านเลขที่ไปหน่อยละกันติดเผื่อไว้นะคะ
บ้านเลขที่ สองร้อยสองนะคะ ทับ ติดเผื่อไว้เออ
ห้าในเขตเทศบาลย่านตะขาวจังหวัดตรัง

ได้ยินเสียงหมาเห่ามันเห่าแบบผิดปกติบริเวณหลังบ้าน
ล้าวไก่ทีนี้พร้อมกับไก่เองก็

ก็เลยชวนลูกออกไปส่องไฟฉายดู
ปรากฏว่าเจอเจ้างูเหลือมตัวใหญ่วนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่บริเวณเล้าไก่
สุดท้ายแล้วก็ต้องแจ้งกู้ภัยให้มาจับแบบนี้ค่ะ

เรื่องของงูยังมีอีกนะที่นครนายก นครนายกนะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะฮะเจ้าของบ้านก็แจ้งกู้ภัยมานะมาช่วยกันจับนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่ามันก็เลื้อยอยู่ชูคออยู่แบบนี้ฮะ
วัดได้ความยาวก็เมตรห้าสิบเซนนะฮะลำตัวของงูเองก็มีบาดแผลฉีกขาดด้วย
ว่ามันคงจะบาดเจ็บแล้วครับก็เลยเข้าไปซ่อนตัวในนี้
จนกระทั่งเจ้าของบ้านเห็นก็แจ้งกู้ภัยมาจับนะครับ
มาให้ครบตัวเงินตัวทองบ้างครับ

มันไปเกาะอยู่ที่ผนังห้องครัวบ้านเลขที่ สี่หนึ่งสามทับสาม หมู่สามตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดฮะ
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์จับสัตว์เลื้อยคลานแบบนี้แหละครับ
คล้องคอเจ้าตัวเงินตัวทองแล้วก็ดึงมันลงมาที่พื้น
โอ้โหมันปีนกำแพงนะ
แล้วก็จับใส่ถุงปุ๋ยไปปล่อยต่อไป
เหตุการณ์นี้ได้รับความสนใจจากเพื่อนบ้านระแวกนั้นแหละครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าหมู่บ้านระแวกนี้นะ
ไม่เคยไม่เคยที่จะมีตัวทองหลงเข้ามาเลย
ซึ่งชาวบ้านนะไปดูนะครับ
ดูตัวเงินตัวทองแป๊บเดียวแล้วก็ไปดูบ้านเลขที่
เอาบอกอีกทีนะสี่หนึ่งสามทับสามนะ

นี่ ต่อเลยค่ะใครที่รอเลขเด็ดจากพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อย
พี่แสนดีใจได้รับจดหมายเป็นลอตเตอรี่
โอ้โห มันเลขเยอะจังเลยละปุ้ย
เลขเยอะยังกับไปพัดเลยอะเห็นไหมคะ
คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยค่ะนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะคะ
ตอนนี้แฟนยกให้เป็นเจ้าพ่อใบ้เลขเด็ดไปแล้วนะคะ
คือใครที่รอคอยว่าแกจะโชว์ลอตเตอรี่หมายเลขอะไรแบบนี้นะคะ

โพสต์ลอตเตอรี่พร้อมกับขึ้นแคปชั่นบอกว่า
โชว์แล้วเฉพาะคนชอบลอตเตอรี่เท่านั้น

ถูกหรือไม่ถูกผมก็ไม่รู้แล้วแต่วาสนางวดนี้ชอบ
พศเกิดผมคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่นะคะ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

คุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ
ท่ามกลางวิกฤตของโควิดยังมีโอกาสให้คนเป็นเศรษฐีเสมอ